มองซ้ายมองขวามองบนมองล่าง
ให้ดีดีมีหนุ่มเมียนมาร์

กินเบียร์เริ่มกลึ่มแล้วเกิดอารมณ์

เชื่อไหมคะตำรวจจับตัวได้
พอเปิดมือถือดูวันเดียวอะ
สิบกว่าคลิป พี่มันถ่ายคลิปหนูอะ พี่คะพี่ผู้ชายช่วยพี่เขาหน่อยเขาถ่ายคลิปน้อง พี่ถ่ายคลิปหนูอะ เฮ้ยพี่ทำไมทำแบบเนี้ย พี่ช่วยจับหน่อยค่ะเขาถ่ายคลิปน้องหนู พี่ช่วยจับหน่อยค่ะพี่ช่วยจับหน่อย นี่ค่ะ
ผู้หญิงต้องคือวิ่งไล่ตามออกมาจากห้องน้ำ

อย่างว่ามันก็สู้แรงผู้ชายไม่ไหวอะ เธอ ครับ

คลิปเขาถ่ายคลิปอยู่แบบนี้นะคะเหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นช่วงเวลาเกือบตีหนึ่งในห้างเดอะสตรีทถนนรัชดา
พิเศษค่ะผู้ก่อเหตุเนี่ยก็วิ่งหนีออกมาจากห้องน้ำ
ทีนี้ปรากฏว่าตำรวจสายตรวจสอนอห้วยขวางค่ะ
เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุสอบถามข้อมูลจากผู้เสียหาย
แล้วก็รอปภของทางห้างตำรวจใช้เวลาสิบนาที
จับตัวผู้ชายเสื้อฟ้าคนนี้ได้เรียบร้อยชื่อนายโมดีอายุยี่สิบสามปี
เป็นชาวเมียนมานะคะโดนจับเข้าไปแบบนี้ก็ต้อง
คอตกรับสารภาพอะค่ะเข้าห้องน้ำหญิงไปก่อเหตุจริง
เขาบอกก่อนหน้านี้เขาทำงานเป็นพนักงานในร้านอาหาร
ออกจากงานมาก็เลยยังไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่ง
ก่อนเกิดเหตุไปนั่งดื่มเบียร์กับเพื่อนชาวเมียนมาร์
พอเริ่มกึ่มตึงเนี่ยมีอารมณ์
เข้าไปแอบในห้องน้ำหญิงในห้าง
พอผู้หญิงเข้าห้องน้ำก็จะเอาโทรศัพท์มาแอบถ่ายคลิปไว้ดู
แต่เขาบอกเขาไม่ได้เอาไปโพสต์ที่ไหนไม่ได้เอาไปขายหรือเผยแพร่
น้องผู้เสียหายก็เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเข้ามาอ่านหนังสือกับเพื่อนที่ร้านกาแฟในห้าง

แต่น้องค่อนข้างเป็นคนช่างสังเกต
ลักษณะเหมือนมีเงาคนอยู่ในห้องน้ำข้าง
พอมองออกไปเนี่ยเห็นเลยว่ามีผู้ชายถือโทรศัพท์มือถือแอบถ่ายคลิปอยู่
เธอก็เลยตะโกนออกมาลั่นห้องน้ำเลยค่ะ
ตำรวจสอนอห้วยขวางเปิดโทรศัพท์ของชายคนนี้ดู

คลิปแอบถ่ายในเครื่องเนี่ยมากกว่าห้าสิบคลิปค่ะ
เป็นคลิปของผู้หญิงที่เข้าห้องน้ำหกคนด้วยกัน
เบื้องต้นนำตัวดำเนินคดีข้อหากระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุกว่า สิบห้า ปี

พี่รอปภต้องดูหน่อยนะ
นี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ

เดี๋ยวนี้คือผู้หญิงผู้ชายโดนแอบถ่ายโดนแอบมอง

เข้าไปได้เยอะขนาดนี้พี่รอบพอเขาไปไหนหมดไม่รู้เนอะ
มันเกือบตีหนึ่งแล้วเขาอาจจะแบบดูอยู่ข้างนอกหรือเปล่า